คุณผู้ชมคะวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจได้แถลงแล้วนะคะ
เปิดเผยโฉมหน้าว่าเทพบุตรโซโลคือใคร
ขอเล่าย้อนกลับไปนิดเดียวคือก่อนหน้านี้เริ่มต้นจากการที่มีคลิปภาพ
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายร่างกาย
คนที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเหมือนกับไปเบี้ยวเงินเรื่องของยาเสพติด
คลิปก็ทำร้ายร่างกายจนเขาตายบางคลิปทำร้ายร่างกายจนเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยไป
คลิปเหตุการณ์ที่ตายเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ของเรสบ้านตูมอายุสิบเจ็ดปี
พื้นที่สพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นเมื่อสิบสามมกราคมที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์นี้ตำรวจจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้หกคน
ก็มีตั้งแต่อายุสิบหกไปจนถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะค่ะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นเขาก็รับสารภาพบอกว่าที่เขาไปรุมทำร้ายเรสบ้านตูมเนี่ยนะ
เพราะว่าในเฟซบุ๊กเทพบุตรโซโลโพสต์เอาไว้ว่าจ้าง
จ้างให้ไปทำร้ายร่างกายคนที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
ให้ค่าจ้างถ้าหากว่าทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
จะได้เงินเยอะหน่อยเขาก็เลยรับจ้างแล้วก็ไปก่อเหตุนี้
ดังนั้นก็นำมาซึ่งการขยายผลนะคะว่าเทพบุตรโซโลหรือเทพโซโลเนี่ยคือใคร
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ้โหมันเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่คุณภาคภูมิ
มันผัวพันไปถึงแก๊งมันทุกเม็ดที่เคยกวาดล้างกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ใช่ไหมเมื่อวานตำรวจบอกว่าจะแถลงข่าววันพุธ
เทพบุตรโซโลคือใคร ครับ
พลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าเทพบุตรโซโลหรือเทพโซโลคือใคร
คือนายปัณวิทย์ประทุมอายุสามสิบปีค่ะ
หรือโกแก่ เป็นหัวหน้าแก๊งมันทุกเม็ดในระดับสั่งการนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาสืบสวนแกะรอยจากเส้นทางการเงิน
โอนเงินสมุดบัญชีธนาคารรวมถึงหลักฐานอื่นด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับค่ะ
ทีนี้เรามาดูแผนผังกันก่อนว่ากลุ่มนี้เขาทำงานอะไรกันยังไง
ทุกเม็ดคนนี้นี่คือเทพบุตรโซโลนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่ใช้เฟซบุ๊กแล้วก็เด็กวัยรุ่นก็ไปรับจ้างไปทำร้ายเขาเวลาเบี้ยวค่ายาเสพติดเนี่ย
มันคือแก๊งเดียวกันกับแก๊งมันทุกเม็ดค่ะ
นี่คือเป็นหัวหน้าระดับสั่งการ
นายปัณวิทย์ประทุมครับคนที่สองนายชาติชายพิมพบุตรหรือ
บอบิ๊กมันทุกเม็ด คนที่สาม นายเจริญวุฒิชนะรันชัยพัฒน์หรือ
อิ๊กคิวสั่งมันทุกเม็ดนี่เขามีฉายาหมดนะ นายสุวิทย์
อินทศร เขาใช้เฟซบุ๊คว่าถ้าอยากรู้จักก็ทักมา ดูสิ
เชิญชวนมาก เนี่ยนี่คือแก๊งเขาค่ะเขามีสี่คนค่ะเขาสั่งการจาก
พม่าค่ะสี่คนนี้เป็นคนใช้เฟซบุ๊คเทพบุตรโซโลกันทุกคนเลยนะคะ
เป็นแอดมินเพจกันทุกคน เขาใช้เฟซบุ๊กเดียวกันเป็นระดับสั่งการ
กันหมด ผู้ประสานงานก็มีค่ะผู้ประสานงานคือนายมารุตหรือ
กอกล้วยมันทุกเม็ด นายปริญญายาคับหรือยอยามันทุกเม็ด อืม อื้อฮือ
นายจิรวัตรหรือต่อตั้มมันทุกเม็ดนี่คือกลุ่มผู้ประสานงานนะคะ
เขามีระดับปฏิบัติการระดับประสานงานอะไรเขาแบ่งหน้าที่กันนะคะ
อืมเขามีเครือข่ายหลายจังหวัดด้วยคุณผู้ชมมีคนดูแลการเงินด้วยค่ะ
นายสมชัยเจริญศรีคนนี้ดูแลเรื่องการเงินอ๋อเหรอเขาแบ่งเห็นไหม
เขาแบบมีเครือข่ายชัดเจนอะนายสมชัยคนนี้ โอนเงินให้กับนายปอ
ถูกจับไปแล้วนะคะในปออยู่ในเรือนจำแล้วอะค่ะ
อันนี้ก็คือคนที่รับจ้างใช่ไหมนี่เป็นเครือข่ายของเขา
เพราะว่าพวกนี้พอมันจ้างเขาไปทำงานแล้วเนี่ย

เขาก็เลยตรวจสอบเส้นทางการเงินก็เลยรู้ว่าแผนผังการทำงานของกลุ่มนี้มันเป็นยังไง
ครับ ทีนี้จากการขยายผลค่ะ พบว่าพฤติกรรมรูปแบบความผิดจะคล้ายกัน
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเขาใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่ามัจจุราชเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับเป็นสมาชิกของแก๊งมันทุกเม็ดเหมือนกันนะคะ
ตำรวจติดตามตัวมาสอบสวนแล้วค่ะแก๊งนี้ มีการขยายผลจากคดีเรสอะค่ะ
ครับที่ถูกทำร้ายร่างกายอะค่ะอืม
พฤติกรรมลักษณะเดียวกันเลยในพื้นที่สภ.เมืองขอนแก่น
พื้นที่นี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนหลบหนีไปหนึ่งคนครับ
แล้วก็มีคลิปที่ส่งมาที่ไทยรัฐนะคะที่เรานำเสนอข่าวไปอะอืม
ตำรวจก็จับกลุ่มได้แล้วก็คือนายนัทธวุฒิบุญทองหรือต้นอายุยี่สิบสี่ปี
นายธวัชชัยเมธากุลหรือรันอายุสามสิบปี นายวินัยเชียงบุญมีหรือเจนอายุยี่สิบห้าปี
แล้ววันนี้ผู้เสียหายในคดีก็เดินทางมาด้วยอันนี้แต่ละพื้นที่อะ
เพชรชบูรณ์ขอนแก่นแล้วก็ในคลิปที่เราได้รับมา
พฤติการคล้ายกันหมด แสดงว่าแก๊งหลักของมันก็คือแก๊งมันทุกเม็ด
ถูกต้อง แล้วก็แตกมาเป็นเฟซบุ๊กในการที่จะรับจ้างงานส่งงาน
ติดต่อหาคนมาทำพวก เรื่องยาเสพติดอะไรของมันเนี่ยอ่า
เนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะมีลักษณะการศักดิ์อย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่จะใช้ชื่อเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล
แล้วก็แตกไปในพื้นที่ต่างต่างอีกใช่ไหม เขาแบ่งพื้นที่กันทำงานแบบชัดเจน

มัจจุราชเพชรบูรณ์ค่ะ
แต่มันคือแก๊งเดียวกันคือมันทุกเม็ดเหมือนกัน
แต่ชื่อต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ก็เปิดไปเรื่อย
พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ก็มาบอกนะคะว่านายปัณวิทย์หัวหน้าแก๊งเนี่ยค่ะ
ก็จะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยใช้ช่องทางระหว่างพรมแดน
ตอนนี้ก็สั่งการให้ตมแนวชายแดนเชียงแสนแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็แนวชายแดนจังหวัดน้องคายตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วนะคะ
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
สามารถยึดทรัพย์สินที่มาจากการฟอกเงินในโรงงานยางรถยนต์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

นี่เป็นขบวนการเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดทั้งหมดนะคะ

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะระดมกำลังกวาดล้างให้หมดทั้งขบวนการ
มาดำเนินคดีแล้วทั้งหมดสี่คนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนที่เหลือนะครับนะ ในเรื่องของบุคคลที่จะออกหมายจับต่อไปนะครับนะก็คือนายบรรณวิทย์ปทุม นะครับ
เทพโซโลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือนายบรรณวิทย์ประทุมนะครับ
ที่เราจะขอมาต่อศาลออกหมายจับต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนผู้ร่วม
การยังมีมากกว่านี้อีกนะครับแต่บางคนเราสอบสวนปาก
นี่ไงทีนี้พอการตรวจสอบแต่ละเครือข่ายแต่ละเฟซบุ๊กมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ

ก็ที่แถลงวันนี้ก็ในนามศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเขาต้องทำงานร่วมกันหลายหน่วยงาน
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพลตำรวจโทษสุรเชษก็เลยบอกว่า
ต้นทางของยาเสพติดแก๊งนี้ที่เอาเข้ามาในประเทศ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังแต่ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มว้านะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผล ส่วนประวัติของนายปัณวิทย์หัวหน้าแก๊งเนี่ย
มีหมายจับคดียาเสพติดเยอะมากค่ะเยอะมากจริง
ประวัตินายปัณวิทย์เนี่ยนะคะภูมิลำเนาเป็นคนพิจิตรนะคะหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะคะ
แล้วเมื่อปีที่แล้วเปิดเฟซบุ๊คชื่อว่าเจ้าพ่อพิศนุโลก
นี่ไงมันมีเฟซบุ๊คหลายอันเจ้าพ่อพิศนุโลก
แล้วก็โพสต์ข้อความเหมือนกันเลยค่ะ
คือเปิดรับสมัครสมาชิกรับยาเสพติดไปขาย
ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียค่าสมัครขอบัตรประชาชนรับไปขายได้เลย

เด็กวัยรุ่นที่มันไม่ทำงานทำการมันต้องการได้เงินเร็ว
ทำอะไรก็ได้เนี่ยเห็นอย่างนี้มันก็รีบเข้าไปเลยไง
ใช่ไหมรีบไปติดต่อรีบไปรับงาน
ส่งยาค้ายาไปทำร้ายคนเลยใช่ไหม
ทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขากวาดล้าง
ผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยแล้วก็สามารถเชื่อมโยงไป
ที่นายปัณวิทย์หัวหน้าแก๊งได้
นายปรณวิทย์ก็เลยหนีอืมแล้วก็เลยหนีรอดมาจนทุกวันนี้ค่ะครับ
แล้วก็ยังเป็นเครือข่ายขายยาเสพติดอย่างต่อเนื่องจนทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว
ก็เชื่อว่าสั่งการกันจากฝั่งเพื่อนบ้าน
แล้วก็ปล่อยต่อหาสมาชิกเยาวชนที่หลงเชื่อผ่านทางออนไลน์
เป็นเครือข่ายที่จับได้แล้วบางส่วนที่เหลือก็แตกกระเจิงกันไป
เบื้องต้นตอนนี้ก็เลยอนุมัติออกหมายจับนายปัณวิทย์หลายข้อหามากเลยนะคะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันใช้จ้างหวานฆ่าผู้อื่น
อ้างยี่ซ่องโจรแล้วก็แน่นอนคดีเกี่ยวกับยาเสพติด